ข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี
และโปรแกรมสำคัญของพวกเขาก็คือการเดินทางไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี
ครับ การคุมทีมชุดนี้นะครับภายใต้การทำงานของโค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพล
ได้กลับมาคุมทีม สิบเก้า ปีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก่อนนี้ก็เคยทำทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย

มีการเรียกนักเตะทั้งหมดสิบแปดคน
เข้ารายงานตัวที่สนามกีฬากองทัพอากาศทุปเตมีนะครับ
แล้วก็มีการอุ่นเครื่องกับสโมสรแอร์ฟอร์สเซ็นทรัลเอฟซี
ในช่วงเย็นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม
ก่อนเดินทางไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีน
รุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนครับ
หนุ่ยก็บอกว่าวันนี้นะครับ
มีนักเตะมารายงานตัว สิบห้า คนได้มา สาม คน
ก็คือมีโชคมหาสารนุกูลนะครับ

แล้วก็มีทางโชติพัฒน์พุ่มแก้วนะครับ
จากเชียงรายยูเนเต็ดสลิงคารพรมสุภะ
จากระยองเอฟซีเนื่องจากติดภารกิจกับสโมสร

แล้วก็แนวทางในการป้องกันแชมป์อาเซียน
วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กันยายนที่ประเทศเวียดนาม
และเป้าหมายหลักของทีมก็คือศึกชิงแชมป์เอเชีย
วันที่ สิบสามถึงสามสิบ ตุลาคมที่ประเทศบาเรน
โดยรายการนี้นะครับจะคัดเอาสี่ทีม
เพื่อไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์โลก
รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีที่ประเทศเกาหลีใต้ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ